เวลานั่งทานหมูกระทะก็ต้องทานกับพักพวกอะเนาะ

คิดตามนะไม่ต้องไปทำตามก็ได้เพราะช่วงนี้เราไม่ได้ให้นั่งทานอาหารด้วยกัน
แต่เรื่องของการทานหมูกระทะอยากจะนั่งด้วยกัน

เพื่อนพร้อมแล้วใช่ไหม แต่ที่ไม่พร้อม พร้อม
หนอนอะตามบ้านอะเฮ้ยมันเอาเอาเป็นว่าเอาไปอุ่น

หรือไม่ก็ไปแช่น้ำให้มันละลาย อะไร ก็ว่ากันไป แข็งอย่างเงี้ยจะบ้า เออเอาไปเตากงเตาแก๊ส เวฟอะไรก็ว่า ไป
แล้วจะไปกิน เมื่อไหร่จะได้กินกินผักไปก่อนไหม เออเอาเอาแต่ผมชื่นชอบนะ
หมูกระทุปุปะหมูกระทะปูปู

ตายตายเดี๋ยวหลังเปิดให้ฟัง